จังหวัดชัยนาธนะคะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุห้าสิบแปดปี
พายเรือไปเก็บไหลบัวอยู่ในบึงสาธารณะนะคะ
แต่เกิดพลาดท่าตกเรือและเรือก็คว่ำด้วยเนี่ยนะคะ
ทำให้เธอเสียชีวิตจมน้ำเสียชีวิตและคนที่ไปพบศพคือลูกชายค่ะ
พอไปเจอศพนะโอ้โหลูกนี่ร้องไห้แทบขาดใจเลยเนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นบึงน้ำสาธารณะค่ะในอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางสมบัติเนธเจริญอายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
นายนพดลอายุสี่สิบปีเป็นลูกชาย

บอกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป
และช่วงนี้ค่ะพอมาพบศพคุณแม่แบบนี้
เพราะหลังจากแม่หายออกไปจากบ้านนาน
ก็คือออกบอกว่าออกมาหาไหลบัวเนี่ย
นานเกินไปเขาก็เลยออกตามหา
และสุดท้ายก็มาพบภาพสุดสะเทือนใจ
ก็คือเจอร่างของแม่ลอยอยู่ในน้ำค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะลูกชายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
แม่ ออกมาจากบ้านบอกว่าจะมาเก็บไหลบัวเอาไปขายที่ตลาด
วิธีการก็คือขึ้นเรือเหล็กแล้วก็เอาถังน้ำมาเป็นอุปกรณ์
เบื้องต้นคาดว่าแม่จะพลัดตกน้ำ
ขณะที่พยายามดึงไหลบัวแล้วปีนกลับขึ้นเรือไม่ได้
และในช่วงตะเกียกตะกายเรืออาจจะพลิกคว่ำไปอีก
ทำให้ไม่มีที่เกาะจนสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิต
ญาติพี่น้องลูกชายไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่จะส่งมอบศพให้กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ